ตีตีตี

หนุ่มสตึกอ่า
โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือความมันครับ
โอ้โห ไม่มีหยุดไม่มีพัก
ล็อกในได้หมุนเหลี่ยมตีด้วยซ้ายเด้งด้วยขวา

เอาละครับท่านผู้ชมครับครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหคู่รองของรายการในรุ่นพิกัดหกสิบสองกิโลกรัม
โอ้โหแลกกันมันจริงครับดูครับ
กับทางด้านหนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิสจากบุรีรัมย์

กดมาเสียบกดมาตีกดมาเด้ง
ทุกอย่างเลยครับจังหวะสปีดเข่าของทั้งคู่

โอ้โหนักชกวัยสามสิบแปดปีผมขอปรบมือให้ครับ
การยืนระยะแลกกับนักชกรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าถึง สิบเอ็ด ปีครับทางด้านถุงเงินนี่วัย ยี่สิบเจ็

โอ้โหนี่คือต้องบอกว่าถ้าเป็นขิงก็แก่ครับ
โอ้โหแซ่บจริงครับคู่นี้
ดูครับ ไม่ได้กินนักชกรุ่นพี่ง่ายเลยครับทางด้านถุงเงิน